ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

เมื่อวานตัวเลขคนไทยที่เสียชีวิต
ข่าวยังพาดหัวอยู่ว่าสิบสองศพ ก็เอาใจช่วยว่าอย่าให้มีเพิ่มเติมขึ้น
ที่ไหนได้ครับเช้าวันนี้ตัวเลขเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นสิบแปดรายสิบแปดศพ
ประเทศไทยก็กลายเป็นประเทศที่สูญเสียชีวิตคนเส้นภาวะสงครามมากที่สุด
ในบรรดาคนต่างชาติที่ไปอยู่ในอิสราเอล
สหรัฐเนี่ย สูญเสียรองลงมาเป็นอันดับสองคือเก้าคน
คำถามที่ยังหวาดหวั่น เป็นรายวันอยู่ในใจเราก็คือว่า
ตัวเลขคนเสียชีวิตเนี่ย มันจะหยุดอยู่แค่นี้ไหม แค่สิบแปดรายไหม
มันจะมีสูญเสียเพิ่มเติมขึ้นอีกไหม เพราะว่าตัวเลข ที่ ที่สำรวจ
มันเข้าถึงพื้นที่ยากครับ มันอยู่ในภาวะสงคราม
ตัวเลขที่เอามารายงานกันเนี่ยคือตัวเลขที่สถานทูตรายงานกลับมาที่บ้านเรา
เราก็ยึดตัวเลขนั้น แต่ว่าสถานทูตก็ยังเข้าไม่ถึงทุกพื้นที่หรอกครับ
อันนี้ก็ ก็ได้แต่ภาวนา นายกก็ตกใจกับตัวเลขความสูญเสีย
นายกบอกขอให้มั่นใจว่าทุกทางที่ดำเนินการอยู่
เราพยายามทำทุกอย่างแล้ว ยังคง พยายามอย่างสูงสุด
พร้อมคำนึงถึงอิสรภาพและความปลอดภัยของผู้ที่ถูกจับกุมเป็นสำคัญ
ส่วนแรงงานที่เดินทางไปไม่ถูกกฎหมาย และไม่ประสงค์จะกลับไทยเนี่ย
นายกบอกว่าเราต้องลืมเรื่องนี้ไปก่อน
เอาเรื่องความปลอดภัยของคนไทยในต่างแดนเป็นสำคัญที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องของชีวิตและความปลอดภัย
ที่ขณะนี้รัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุด
แล้วนายกก็บอกเพิ่มเติมว่า
ขอย้ำว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวล ละเอียดอ่อนมาก
ก็ได้กำชับทางการทูตและการช่วยเหลือในทุกทาง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวประกัน
ผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต
หรือแรงงานและคนไทยที่อยู่ที่นั่น
ที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับมา
ตนเชื่อว่ารัฐบาลไทยก็มีความพร้อม
นี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรี ส่งสัญญาณถึง
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ
ดูแลให้ดี เหมือนที่นายกพูด

ตัวเลขคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
คนบาดเจ็บยังเก้ารายเหมือนเดิม
แต่ตัวเลขคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
เมื่อกี้ฟังที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงาน
ดูเหมือนว่าจะขยับจากสิบเอ็ดรายเป็นสิบสี่ราย
แล้วมีข่าวเข้ามาว่า ช่วยได้ปลอดภัยแล้ว
อันนี้ก็รอความชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกเขา
คนที่เกี่ยวข้องในครอบครัว
เขากระสับกระส่ายกระวนกระวาย
กินไม่ได้นอนไม่หลับและทุกข์ใจเป็นที่สุด

ขึ้น ฉะนั้นถ้าข่าวมันออกมาชัดเจน เดี๋ยว
ก็จะได้รายงานว่า ตกลงแล้วปลอดภัยแล้ว
และช่วยมาได้กี่คน คำถามที่ว่ารัฐบาลจะ
ให้ความมั่นใจให้ความอุ่นใจอะไรได้บ้าง
ว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านบอกว่า ได้มีโอกาสคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิสราเอล
แต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะว่าเป็นเรื่องภายใน แต่สามารถบอกได้ว่าทางรัฐบาลอิสราเอล
มีความเป็นห่วงและความเสียใจมายังชาวไทยที่มีคนไทยเสียชีวิตบาดเจ็บและถูกจับตัว
ซึ่งกรณีการถูกจับตัวตนได้บอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลว่า
ขอให้ท่านใช้ความพยายามสูงสุด ที่จะให้มีการปล่อยตัวคนไทยที่ถูกจับกุมให้เร็วที่สุด
อันนี้ก็ ก็ตรงกัน กับที่ท่านทูตอิสราเอลบอกว่า จะดูแลคนไทยให้ดีที่สุด

ทีนี้มาถึง คนที่ แจ้งความจำนง ว่าอยากกลับ
เมื่อวานนี้ตัวเลขแจ้งความจำนงเนี่ยอยู่ใกล้ๆ สองพัน
แต่วันนี้ก็มีความคืบหน้าว่าตัวเลขล่าสุดที่เขา แจ้งความจำนงว่าจะกลับ
เกือบ สี่พัน แล้วครับ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง คน

จะจัดคิวรับกลับกันมายังไง
ชุดแรกเนี่ยมาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วตอนสิบโมง
ครึ่ง กว่า ส่วนที่เหลือ ที่เหลือก็คงเป็นหน้าที่ของ
สถานทูตที่จะจัดเที่ยวบิน จัดคิว เมื่อวานนี้มีข่าว
มาจากผู้ใช้แรงงานคนหนึ่งเขาโพสต์มาว่า ตอนนี้เคว้ง
คว้าง เพราะไม่ได้รับการประสานงานใดๆทั้งสิ้นไม่รู้ว่า
จะได้กลับวันไหนเวลาไหน อ้าว เรื่องนี้ก็ ก็ต้องขอความ
ชัดเจน ล่าสุดเนี่ย คุณพันนภาจันทรารม ที่เป็นเอกอัค
ราชทูตณกรุงเทลาวิฟบอกว่า ทางสถานทูตจะตั้งเคาน์เตอร์
ที่สนามบินเพื่อออกเอกสารเดินทางให้กับแรงงานก่อนจะขึ้น
เครื่องบิน ไม่เว้นแม้แต่แรงงานถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เรา
จะดูแลทุกท่านอย่างเท่าเทียมกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ตั้งเคาน์เต
ให้แรงงานไทยอยู่เพื่อรอการช่วยเหลือก่อนเดินทางกลับเนี่ย
คุณพันนภาบอกว่าทางเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลพยายาม
ติดต่อแรงงานไทยทุกคน เท่าที่จะทำได้ แต่เนื่องจากระบบ
ภายในขลุขระมาก ขณะนี้มีความประสงค์จะแจ้งกลับประเทศ
ไทย สามพันสองร้อยยี่สิบหก คน แต่เป็นคนที่กระจายอยู่ใน
อิสราเอล ไม่ได้อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ฉนวนกาซา การ
เดินทางไปสำรวจการไปเจอจึงลำบากอาจจะยังไม่ปลอด
ภัย ฉะนั้นต้องให้เกิดความปลอดภัยทุกคน แล้ว ท่านทูตก็
บอกว่าการเข้าไปช่วยเหลือจะทำได้ทีละโซน เราได้ประ
สานกับทางการอิสราเอลเป็นระยะระยะว่ามีคนไทยติดอยู่
พื้นที่นี้ และขอให้ช่วยนำกำลังไปอบพยพคนไทยออก
มา เขาก็จัดคิวจัดลำดับไปตามโซน โดยจะเข้าไปในโซน
ที่อันตรายที่สุดก่อน ก็อาจจะต้องใช้เวลาขอให้ทุกฝ่าย
เข้าใจในข้อจำกัดนี้ นี่คือคำอธิบายคำชี้แจงจาก
ท่านทูต มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากังวล เพราะว่าทาง ฝ่าย
ฮามาสเนี่ยเขายื่นเงื่อนไขน่ากลัวมากว่าเขาจะถ้าไม่ยอมเขาจะทำโน่นทำนี่กับ
ประกัน นักข่าวก็ถามรัฐมนตรีต่างประเทศว่าจะมีผลกระทบต่อคนไทย ที่จับเป็นตัวประกันไหม นี่คำถามนี้
ถามจากเมื่อวาน รัฐมนตรีปานปรีบอกว่าไม่น่าจะกระทบ
เพราะเราไม่ได้มีความขัดแย้งกับทั้งสองฝ่าย เราเป็น
คนทำงานไม่มีเหตุผลที่เขาจะมาทำร้ายคนไทย เพียง
แต่ว่าตอนที่ชุนละมุนคงไม่สามารถรู้ว่าใครเป็นใครจึงจับไปหมด
แต่เชื่อว่าเขาน่าจะปล่อยตัวมาทั้งหมด
และขอยืนยันว่ารัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ยิ่งกว่าเต็มที่
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
นี่คือภาพรวมล่าสุด ที่ขีดเส้นใต้แยกแยะให้เห็นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ได้เห็นภาพชัด
ขอย้ำว่า ทุกภาคส่วน จะต้องทำงานให้สอดประสานกัน
รู้ครับ ว่ามันเป็นความยุ่งยากความลำบาก
สิ่งที่คนไทยหวังก็คือว่าไม่ควรจะมีการเสียชีวิตเพิ่ม
อันนี้เป็นความหวังสูงสุด และอย่าให้ตัวประกันได้รับอันตราย
การจัดคิวกลับบ้าน

ให้คนที่เราเขารออยู่ มีความรู้สึกอุ่นใจ ไม่เคว้งคว้าง
ทั้งหมดนี้เข้าใจดีครับว่าเป็นภารกิจที่ยุ่งยากมากในภาวะสงคราม
แต่ว่าถ้าทำงานกันเต็มที่แล้ว
ก็ ญาติพี่น้องเขาก็อุ่นใจ
ก็หวังว่าทั้งหมดจะปลอดภัย
ขอส่งกำลังใจมาถึงญาติพี่น้องทุกคน
ของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน

ไม่งั้นแล้วจะลำบากล้มป่วย
แล้วก็จะเป็นโน่นเป็นนี่ตามมา
นี่คือทั้งหมดของขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ